สวนผลไม้ดีกว่าค่ะ แต่อาจจะไม่มีผลไม้ให้ได้ไปเก็บนะ อ่าฮะ
เราจะให้ไปทำอะไร สิ่งที่คุณเจอคือเจ้าตัวนี้ค่ะ
ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้คุณจะตกใจไหมคะ
จราเข้สิคะเจ้าของสวนผลไม้บอกเฮ้ยมันน่าจะอยู่มาเป็นปีแล้วด้วย

เหรอ ก็เขาเขียนอยู่ดิฉันก็บอกอยู่จราเข้

คือเขาบอกว่าน่าจะอยู่เป็นปี

เดี๋ยวก่อนแล้วเอาอะไรมารู้ว่าอยู่เป็นปีแล้วอะ
ก็เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงมาตั้งแต่ปีก่อน

เดี๋ยวจะพาคุณน้ำแข็งไปเดิน นี่ เออ

คือเจ้าของสวนผลไม้เนี่ยชื่อพี่ธีรพงศ์แสวงอายุสี่สิบหกปี
บอกโอ้โหผมเจอแบบนี้ผมก็ช็อกนะ
มันนอนหลับชิวอยู่นอกรั้วบ้าน
แล้วพี่เขาเป็นเจ้าของสวนผลไม้อยู่ที่บ้านดงเย็นค่ะอำเภอกบินบุรีนะคะที่ปราจีนบุรี
บอกว่าแหมเดินมาเจอมันนอนหลับสบายอยู่ตรงนี้
แล้วคาดว่าน่าจะยาวสักสามเมตรเจอครั้งแรกนี่ก็ช็อกแล้ว
จริงพี่ระบุบอกว่าที่ผมคิดว่ามันอยู่มานานนะ
เพราะว่าปีที่แล้วผมได้ยินเสียงกรอบแกบอยู่แถวนี้
แต่ตอนนั้นผมก็คิดว่าเออมันคงเป็นเจ้าน้องหมาเป็นตะกรวดอะไรอย่างนี้หรอกมั้ง
ไม่ได้คิดจริงโอ้โหว่ามันจะเป็นจราเข้
งงเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง
จริงแถวนี้เป็นแหล่งชุมชนทั้งหมดนะคะ
สุดท้ายต้องเรียกให้เจ้าหน้าที่มาพยายามวางแผนจับตัวมัน

พอมาตรวจสอบเออมันมีรอยทางเดินจราเข้แบบเป็นทางยาวเลยนะคุณ
เนี่ยก็คาดว่าคงอยู่มานานแล้วแหละจริงนะคะ

เขาบอกว่าก็เนี่ยพยายามพาคนงานมาตัดย่าข้างรั้วออก
สุดท้ายก็มาเจอเป็นตัวจริงเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองก็ไปเลยค่ะ
จนกระทั่งสองทุ่มครึ่งต้องเอาโดรนขึ้นไปจับความร้อนค้นหากันเลยไม่ใช่ง่ายนะคะคุณ
แล้วก็ไปเจอจราเข้อยู่ตรงแอ่งน้ำข้างรั้ว
ห่างจากจุดที่พบครั้งแรกประมาณสักสามสิบเมตร
ปรากฏว่าเป็นจราเข้เพศเมียอายุสองปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ประมงนะคะก็เลยนำไปไว้ที่ศูนย์ประมงน้ำจืดที่อำเภอกบินบุรีแล้ว

พอแข็งแรงเดี๋ยวปล่อยสู่ธรรมชาติที่บึงบรเพชรนครสวรรค์ต่อไปค่ะ